เร่งล่าตัววัยรุ่นชาย
อยู่เดินผ่านร้านไส้กรอกปิ้ง

กระทืบแม่ค้าที่เขากำลังปิ้งไส้กรอกอยู่ดี

แม่ค้าบอกไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
จนท่านได้รับบาดเจ็บนะครับและที่สำคัญ
เดินไปโดยไม่มีเยื่อใหญ่
คือจากไปเลยทำร้ายร่างกายแล้วก็หายไปเลย
ใช่เนี่ยครับมารุมกันแบบนี้นะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่แม่ค้าขายไส้กรอก
ปิ้งไส้กรอกขายให้กับลูกค้าอยู่นะครับ
จากนั้นมีวัยรุ่นชายสองคนเดินมาบนถนน
โผล่เข้าเตะต่อยรวมถึงกระทืบแม่ค้าคนดังกล่าว
จนบาดเจ็บไม่สามารถไปขายของได้สี่วัน
เหตุการณ์ที่แม่ค้าเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงเวลาประมาณ๒ทุ่มของวันที่ห้ามกราคม
บริเวณบริมถนนเพชรบุรีตัดใหม่ซอยเพชรบุรีสามสิบ
เรื่องนี้ก็ถูกแชร์ในเพจชื่อดังแล้วก็แชร์ต่อไปอย่างกว้างขวางนะครับ
ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลมักกษัน
ซึ่งเป็นสอนอในพื้นที่เกิดเหตุครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามความคืบหน้าคดีนี้
โดยพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเปิดเผยว่า
ภายหลังจากมีผู้เสียหายมาแจ้งความ
ก็ได้นำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อนำใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี

ผู้เสียหายยอมรับว่าเคยมีปัญหากับบุคคลอื่นบ้าง
แต่ไม่ถึงขั้นต้องมาทำร้ายร่างกายกัน
และยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องหนี้นอกระบบอย่างแน่นอน และก็ไม่เคยรู้จักวัยรุ่นทั้งสองคนนี้เลยนะครับขณะ
ตำรวจได้ขอกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพเหล่านี้ที่เก็บรวบรวมบันทึกภาพไว้ได้นะครับทั้งสถานที่ในคลิปทั้งบริเวณใกล้เคียง
ก็จะต้องดูว่าคนร้ายหลบหนีไปในเส้นทางไหน
ก็ถือว่าเป็นภัยต่อสังคม
ดังนั้นต้องตามจับกลุ่มตัวให้ได้นะครับ
จู่ก็เดินมาแล้วก็มีปัญหากับเขานะ